พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อเลย
เขาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็มีพ่อเนี่ย
เขาอยากจะมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะไปถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยรุมทำร้ายร่างกาย
หลังจากที่มีการไปเล่นน้ำที่บริเวณคลองชลประทาน
ทีนี้ลักษณะเหมือนกับมีการตามมาเคลียร์กัน
แล้วก็ทั้งถูกฟันถูกไล่ฟันถูกไล่ยิง

เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบ มีนาคมนะคะที่ผ่านมา
เขาบอกว่าทีมงานของว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคไทยสร้างไทยจังหวัดนครปฐม
มีการโพสต์นะคะเป็นเรื่องราว
พาผู้เสียหายไปแจ้งความกับสภ.บางแพ
เพราะผู้เสียหายมาร้องเรียนนะคะว่า ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
ถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นไปทำร้าย
หลังจากไปลงเล่นน้ำคลองชลประทานอยู่ที่อำเภอโพธารามราชบุรีค่ะ
แล้วยังร่วมกับรองนายกอบตไล่ยิงจนบาดเจ็บสามรายด้วย
ผู้เสียหายเนี่ยถึงขั้นต้องหนีเข้าไปหลบอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ตำรวจเนี่ยเรียกออกมานะคะแล้วเขาบอกว่าต้องมีถูกล็อกกุญแจมือ
แล้วลักอันนี้ตามคำกล่าวอ้างนะที่เล่าถึงเขาบอกว่า
แม้ผู้เสียหายจะหนีแล้วกลายเป็นว่าทำไมอยู่ดีไปถูกตำรวจเรียกออกมา
ตำรวจล็อกกุญแจมือพวกเขาแล้วให้รองนายกอบตกระทืบ
อันนี้เป็นข้อความที่โพสต์ตามคำกล่าวอ้างของคนร้องนะคะ
ทีมข่าวก็เลยต้องไปพูดคุยกับกลุ่มผู้เสียหาย ซึ่งเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นพ่อค่ะ
ที่มาร้องยืนยันแบบนี้ว่าเรื่องราวมันเกิดจากการที่ในเอนะคะอายุสิบเจ็ดปี
ไปถูกในอันอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งในอันเนี่ยเขากล่าวอ้างว่าอันเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เอเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถูกอันเข้ามาต่อยตอนที่ลงไปเล่นน้ำกันเจ็ดคน
มีการท้าทายให้ตามไปดวนกันทั้งที่เอาจริงๆถามว่ารู้จักกันไหม
เปล่าเลยไม่ได้รู้จักกันนะคะ
เอไปโทรบอกปิยวุฒิเมื่อกี้จะเห็นว่าปิยวุฒิเนี่ยเป็นคนเสื้อเขียว
อายุสามสิบสองปี ปิยวุฒิเนี่ยเป็นพ่อนะคะ
พ่อพอรู้ข่าวเป็นห่วงลูกก็เลยไปสอบถามคนที่มาทำร้ายลูกว่าเอ้า
ต่อยลูกทำไมแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยมาให้เพื่อนมาช่วยกันดู
ระหว่างที่ทางด้านของปิยวุฒิคนเป็นพ่อยืนรอเพื่อนอยู่
ก็เดินทางไปกับกลุ่มเพื่อนของลูกชายอยู่ปากซอยหน้าบ้านของคนก่อเหตุก็คือในอั๋นนั่นแหละ
อยู่ดีอันคนก่อเหตุเอ้าถือมีดออกมาซะอย่างนั้นแล้วก็มาไล่ฟันเพื่อนของลูกชาย
ไม่ได้มีการพูดจาอะไรกันเลยแล้วยังมีการควักปืนออกมายิงหนึ่งนัดด้วยนะคะ
แล้วนัดเนี้ยหนึ่งนัดสำคัญไปโดนเข้ากับในต้าซึ่งอายุสิบเก้าปีที่ใต้ราวนมซ้าย
ทะลุปอดจนได้รับบาดเจ็บก่อนที่คนก่อเหตุจะหนีเข้าซอยไปค่ะในบ้าน
หลังจากนั้นกลุ่มเพื่อนของพ่อนะคะก็มาถึงพอพ่อบอกว่าเอาลูกถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยมีการโทรเรียกเพื่อนจะให้มาช่วยดูพ่อบอกระหว่างยืนรอเพื่อนอยู่ก็บอกว่ายืนคุยกันบอกว่า
อ้าวมีการแจ้งตำรวจแล้วนะแต่ในอั๋นเอาปืนมากราดยิงอีกคราวนี้โดนเข้าไปที่ในฟิล์มอายุสิบหกปีค่ะ
ใต้ราวนมซ้ายฝั่งปอดด้วยนะบาดเจ็บไปอีกคนนึงจากคนแรกที่เจ็บไปแล้วคือในต้า ลองฟังค่ะ
พอผมจะไปเคลียร์เนี่ยแหละครับไปเคลียร์ว่าอยู่ดีมาต่อยผมทำไมไม่รู้จักกัน แล้วพอไปปุ๊บเขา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

อยู่ดีๆมีผู้ชายลักษณะเขาใช้คำว่าแต่งกายคล้ายตำรวจมาล็อกแขนแล้วใส่กุญแจมือพาออกมาจากห้องน้ำ
ก่อนที่จะถูกชาวบ้านรุมกระทืบจนกระทั่งบาดเจ็บเนี่ยแล้วหนึ่งในนั้นนะคะเป็นรองนายกอบต.ด้วยค่ะ ตอนนั้นตำรวจมาระงับเหตุผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตำรวจที่ไหน

ไม่ได้พูดอะไรครับพอล็อกผมออกมาจากห้องน้ำเอาออกมานั่งข้างหน้าหน้าห้องน้ำ
หลังจากนั้นผมก็โดนชาวบ้านนะครับรุมทำร้ายครับผู้ใหญ่บ้านเอ้ยไม่ใช่เขาเป็นเหมือนรองนายกครับ รองนายกท่านหนึ่ง
แต่เดี๋ยวเราก็ต้องตรวจสอบนะคะเรื่องนี้นะตามที่ทางด้านของฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาพูดถึงนะ
ทีมข่าวก็เลยมีการไปดูที่ปากซอยห้าบ้านกลางพัฒนาอยู่ที่ตำบลวัดแก้วก็ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันที่บอกว่ามีกลุ่มคนวิ่งหนีกันไปซ่อนแถวนั้นนะคะ
เพราะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ในอันคนก่อเหตุอยู่ในซอยนี้นะคะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าเห็นกลุ่มวัยรุ่นมายืนรวมตัวคุยกันจริงๆแต่ยังไม่ได้ยินเสียงปืนนะแล้วก็เห็นว่ามีตำรวจมา
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนไปที่สภ.บางแพค่ะก็ไปรู้ว่าเอ้าสรุปในอั๋นเนี่ยที่บอกว่าเป็นคนก่อเหตุไปมอบตัวเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แต่อันอ้างค่ะว่าเขาถูกอีกฝ่ายต่างหากซึ่งเป็นคู่อริเก่าสามคนในกลุ่มนั้นมามองหน้าทำท่าทางไม่พอใจก็เลยไปถามแล้วก็เกิดการชกหน้ากันขึ้นมา
เขาอ้างว่าที่ก่อเหตุเพราะถูกอีกฝ่ายตามไปถึงที่บ้านของเขาแล้วยังมีปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ตามไปด้วยแต่เบื้องต้นตรวจสอบแล้วเนี่ยก็มีประวัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแล้วเขาชาวบ้านเขาก็บอกด้วยว่าเขาเอื่อมระอามากนะคะสำหรับในอั๋นคนนี้แต่ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วเบื้องต้น
ตำรวจไปตรวจสอบพยานแวดล้อมและตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในซอยบ้านกลางพัฒนาตรงนี้แล้วคุณผู้ชมลองดูมันมีภาพที่จับภาพของรถกระบะคันนี้ได้เขาบอกว่ากระบะคันนี้เป็นกระบะของกลุ่มผู้บาดเจ็บขับวนเข้ามาตรงนี้ในซอยเพราะจะไปตามหาในอั๋น จากนั้นมีการไปจอดคุยกับวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน สันนิษฐานว่าคุยกันถามกันจะ
ก่อนที่ในอันเดินแบบเนี่ยถอดเสื้อถือมีดดาบออกมาจากซอยพอรู้ว่าอ้าวมีคนมาตามหาเหรอแล้วเจ้าตัวเนี่ยเดินออกมานะคะไม่นานรถกระบะนี่นี่มาแล้วนะคะคุณผู้ชมลองดูจังหวะนี้เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเห็นไหมใส่กางเกงตัวเดียวเขาบอกว่าไม่นานรถกระบะสีดำเนี่ยที่ขับมาตามหาในอันเนี่ยหลังจากนั้นอยู่ดีดีเอ้ายิงกันเลยค่ะแต่จังหวะที่จะยิงกันตรงน้ำ
ภาพไม่เห็นแต่มีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่วิ่งเข้าซอยมาหลังจากเสียงปืนเนี่ยดังขึ้น ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดยืนยันแบบนี้ว่าเขาเป็นคนโทรไปประสานรองนายกอบต.ในพื้นที่เพื่อขอกำลังเข้าระงับเหตุเองจนไปล็อกตัวชายวัยรุ่นและไปใส่กุญแจมือเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นเมาเหล้าและมีวัยรุ่นบางส่วนที่ไปตามหาในอันไปโวยวายใส่บ้านขอ
เตียงคนนึงซึ่งได้รับการร้องเรียนมานี่เป็นการชี้แจงนะคะทางด้านผู้กำกับสภ.บางแพค่ะชี้แจงประเด็นเรื่องที่มีตำรวจเนี่ยไปล็อกกุญแจมือผู้เสียหายแล้วปล่อยให้ถูกรุมกระทืบบอกไม่ใช่ตำรวจแน่นอนเพราะตำรวจไปถึงจุดเกิดเหตุหลังจากที่ผู้เสียหายถูกทำร้ายร่างกายแล้วค่ะ ครับ